เอาพาไปดูเรื่องราวการท่องเที่ยวกันบ้างนะครับ

เขาบอกว่ายังสามารถไปท่องเที่ยวกันได้
ไปดูแสงแรกที่มันงดงามจริงครับ
นี่คุณดูโอ้โห ยามเช้าก็ดียามเย็นก็สวยฮะ บรรยากาศที่บริเวณพื้นที่ชายแดนติดกับแม่น้ำโขงในพื้นที่จังหวัดนครพนมนะครับ ว้า สวยมาก
เขาบอกว่าช่วงเนี้ยเฮ้ยลมแรงนะอุณหภูมิเนี่ยก็ลดลงด้วยคือต่ำสุดเนี่ย
ประมาณสัก สิบถึงสิบสอง องศาเลยนะ หนาวนะไม่ใช่ไม่หนาวนะ นี่เช้าเช้าอากาศเย็นฮะทั้งลมหนาวสายหมอกพัดผ่านโอ้ยสะท้านไปทั้งตัวแล้วครับ แต่ถ้ามาที่นี่ยิ่งช่วงเช้าผมว่ายิ่งดีมัน สวยงามไงได้เห็นแสงแรกยามเช้าของสออุ้ยหนาวหนาวหนาวค่ะ ค่ะ อือฮึ งฝั่งโขงนะครับ นอกจากนี้นักท่องเที่ยวยังสามารถกราบไหว้ขอพรองค์พญาศรีสัตนคราช ซึ่งเป็น ค่ะ อืม

เรียบริมฝั่งแม่น้ำโขงนี่มันสวยงามจริง
แล้วเป็นพื้นที่ที่สามารถวิ่งได้
ปั่นจักรยานได้ที่มันยาวมาก

กับไบท์เลนตรงนี้ดิฉันไปปั่นเหมือนกันนะ

น่องโป่งไหม ไม่ดิฉันปั่นจิ้งหลีด
โอ้ยปั่นจักรยานสิปะโถ เออเอา ปั่นจักรยานก็ปั่นค่ะ
ที่จังหวัดนครพนมนะครับยังมีการจัดเจ้าหน้าที่คอยดูแลคัดกรอง

เขามีมาตรการในการที่จะคัดกรองนะ

ตรวจวัดอุณหภูมิแล้วก็นี่ครับคนละปื๊ดคนละปื๊ดเจลแอลกอฮอล์นะฮะเอ้า

ผมแนะนำให้ไปแล้วกันแต่ถ้าช่วงนี้ยังไม่อยากไป

ถ้าจะไปอะแล้วถ้าไปแล้วเนี่ยผมว่า
คุณโทรไปจองที่พงที่พักก่อนพูดคุยกันให้เรียบร้อยเพราะ
ที่พักมันมีแหละผมบอกตรงแต่ก็ยังไงซะวางแผนการท่องเที่ยวให้ดี
เพราะว่าช่วงนี้อะไรมันอาจจะลำบากนิดนึง
แต่ถ้าคุณมีความตั้งใจจะไปแล้วก็รับรองว่าที่นี่ไปแล้วคุ้ม
ได้วิวสวยอากาศดีที่พักอาหารพร้อมเลย
ถูกต้องก็วางแผนการท่องเที่ยวกันเอาไว้ล่วงหน้าก็แล้วกัน